ข่าวแรกขอไปที่นี่ก่อนเลย แม่พึ่งพุ่มพวง นะ พา อืมสุพรรณบุรี เลย
คุณผู้ชมไปร่วมเปลี่ยนชุดให้กับราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์กับครอบครัวดวงจันทร์
ไปที่พิพิธภัณฑ์เรือนไทยหุ่นและอธิพุ่มพวงดวงจันทร์ที่จังหวัดกำแพงเพชร
กิจหาร แล้วพอมีโอกาสเดินทางกลับไปที่บ้านที่กำแพงเพชรเนี่ยพี่ไก่จันจวงก็เลยถือโอกาสเปลี่ยนชุดที่หุ่นพี่สาว
เปลี่ยนด้วยตัวเองเลยเป็นชุดสารีคราวนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูสีสวยเลยทีเดียว
แม่พึ่งชอบแบบสไตล์นี้อยู่แล้วนะ
โดยช่วงที่เปลี่ยนชุดมีการร้องเพลงไปด้วยนะคะ
ความรักเหมือนยาขมร้องให้พี่สาวฟังเนี่ยเป็นชุดสารีสีฟ้าสวยสดใสเลยทีเดียวค่ะ
นอกจากนี้ค่ะพี่โอ่งแล้วก็พี่ไก่พร้อมด้วยพี่เพชรนะคะ
ก็ไปกันต่อที่หุ่นของแม่พึ่งอีกหุ่นภายในพิพิธภัณฑ์
จุดทูปไหว้บอกกล่าวว่าวันนี้ลูกก็ตั้งใจมาทำบุญให้กับคุณแม่เล็ก
แล้วก็ตั้งใจมามอบความสุขทางเสียงเพลงให้กับชาวบ้านที่มาร่วมงานด้วย
เนื่องจากว่าคณะดนตรีรำวงย้อนยุคเนี่ยเขามาแก้บนกันด้วยคุณ
เนื่องจากว่ามาแก้บนให้กับแม่พึ่งหลังจากที่พวกเขาเนี่ยขอพรแม่พึ่งสำเร็จสมหวัง
แล้วก็ต้องบอกเลยว่ามีเรื่องให้ชวนขนลุกกันอีกแล้วขนลุกกันทั้งงานเลย
ระหว่างที่แสดงดนตรีอยู่ค่ะไฟบริเวณงานคุณผู้ชมค่ะ
พึบเข้าไป นี่ดับถึงสามครั้งสามคราคุณผู้ชม
ถ้าจะบอกว่าขัดข้องทางเทคนิคครั้งแรกพอเข้าใจ
เอาแล้วไอ้ครั้งสองครั้งสามทำไมมันดับติดติดกัน นี่แล้วเขาพยายามแก้ไขอยู่นะ
พยายามแล้วคุณผู้ชมขาเช็คแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดประหลาดไปนี่นะ
ทำไมดับก็ไม่รู้นะฮะจนพี่น้องแล้วก็พี่เพชรพุ่มพวงนี่นะ
ไปขออนุญาตจุดทูปบอกกล่าวอีกรอบก็เชื่อว่าเป็นการมาสื่อสารการรับรู้ของแม่พึ่งนั่นแหละนะฮะ
และก็แน่นอนว่าเหล่านักเสี่ยงโชคที่มาร่วมงานพากันส่งเสียงเชียร์ให้ลูกชายเนี่ย
เสียงพี่เพชรนะทำการขอโชคลาภจากคุณแม่พึ่งหน่อยนะคะ

ล้วงมาสามลูกหนึ่งสามหกนะฮะแต่หลายคนบอกว่าหกกระดกเป็น
ก็ได้เหมือนกันว่าไปหรือจะสลับหน้าสลับหลังก็ตามแต่คุณผู้ชมเลยละกันนะ
พี่เพชรเขาก็ฝากบอกมาเล่นพอหอมปากหอมคอนะจ๊ะเพราะว่าถ้าไม่ถูกจะได้ไม่เสียเงินเยอะ
แต่ถ้าถูกก็ยินดีด้วยล่วงหน้า อ่าเป็นคำเตือนนะคุณผู้ชมนะ แต่พูดก็พูดเชอรี่ ให้มาน้อยเกินไปหรือเปล่าหนึ่งสามหกแค่ ค่ะ อืม ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับ
ชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ